ครับคดีของน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่กกอกที่มุกดาหารนะฮะ
วันนี้ก็หนึ่งร้อยเก้าวันแล้วมั้งนะคดียังไม่ได้สรุปนะครับ
ว่าตกลงสาเหตุการเสียชีวิตของเด็กเนี่ยคืออะไร
ที่ไปเสียชีวิตบนภูเหล็กไฟภูเขาหลังบ้าน
พบตรท่านใหม่เนี่ยเดี๋ยวจะมารับหน้าที่เนี่ย

ก็ต้องรอดูว่าจะคืบหน้าไม่คืบหน้าอย่างไรนะครับ
แต่หนึ่งในผู้ที่ถูกสงสัย

ผู้ต้องหาอะไรทั้งสิ้นตำรวจยังไม่ได้แจ้งอะไรกับใครนะครับ

จะต้องไปต่อหรือว่าจะยุติอะไรก่อนเนี่ย
อยากให้เคลียร์ประเด็นของตัวผมอยู่เหมือนกัน
แต่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาระหว่างทางมาเนี่ย

กับคุณจินตราภูลาภที่เตางอย

แต่อันนี้คือทัวร์ลงแบบจริงคือรถทัวร์มาลงใช่ไหม

มีผู้โดยสารนั่งรถทัวร์มาเยี่ยม

คือชาวบ้านแถวนั้นเขาก็พลิกวิกฤตเป็นโอกาส

จากไหนไหนหมู่บ้านปกติเงียบอยู่อะ

แล้วก็เปิดเป็นเต็นต์อยู่หน้าบ้านไปเลย

เห็นไหมสองข้างทางเนี่ยเห็นไหม อ่านี่คุณนฤทธิ์ขึ้นไปบนรถ โอ้

ผู้สื่อข่าวของเราขึ้นไปคุยด้วยนะครับมาจากอำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่นนะ
มาจากอบตคอนฉิมนะครับ คือเขาบอกว่าผ่านทางฮะ
ความจริงแล้วเป็นคณะของผู้ไปศึกษาดูงานมาแล้วเป็นทางผ่าน

ก็เลยบอกเอ้าไหนก็ผ่านบ้านกอกแล้วบ้านลุงพลอยู่ริมถนนนี่

อ่าก็เลยแวะซะหน่อยกันแล้วกัน

อยากมาเจอลุงพลกับป้าแตนตัวเป็นหน่อย

แล้วบอกว่าไหนก็มาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะรอดูด้วยเพราะว่าต้องดูงานอยู่อีกหลายวันนะครับ

จะรอดูคอนเสิร์ตของจินตราภูลลาบกับลุงพล
ถ้าดูเองไม่ได้ก็เดี๋ยวรอดูทางทีวงทีวีอะไรก็ว่ากันไป
เขาอยากจะเห็นสภาพความเป็น

ลาบกับลุงพลก็ คือซ้อมรอแหละ

ของเขาอันนี้ซ้อมเต้น เต้นไปด้วย
คุณผู้ชมครับวันนี้ยังมีพระสงฆ์
แล้วก็สมเนรจากวัดศรีทองหรือ

กับลุงพลด้วยนะครับ พระครู

ห้าให้ บอกว่าต้องการมาให้กำลัง
ใจเอาพระมาให้คุ้มครองสร้าง

คนให้นี่นะฮะ นี่พระกเนนยัง
เลยเนี่ยค่ะนี่ฮะบอกว่าอยาก

นครเนี่ย ก็จะไปให้

พู่ด้วยนี่ฮะก็ไปที่บ้านพ่อ
กับแม่น้องชมพู่ด้วยนะครับให้พระสององค์

บอกว่าต้องการให้ช่วยคุ้มครองครอบครัว

ความเจริญให้ ราบรื่นปลอดโปร่ง

มาเองอ๋อน่าจะมาเอง

ใช่อาจจะไปกิจนิมนต์ที่ไหน

ซะหน่อย อ่านะฮะท่านมีเมตตา
ท่านมีเมตตาสูงอะไร

ว่าวันนี้ก็มีช่าง

สามวันก็คงจะเสร็จนะครับ

ค่ะ ทีนี้เชื่อว่าคุณผู้ชม

คลิปนี้ของคุณลีน่าจังกันแล้ว

โลกโซเชียลมีคนไปถามคุณ

ไลฟ์ค่ะนอนไลฟ์อยู่บนเตียงอ่า

เรื่องนี้หน่อยสิ ลุงพลกกอกชมพู่เหรอ?
ข่าวมันกูยังไม่อ่านเลย พอกูกูเลื่อนเลื่อนเห็น
ค่ะมันกูสะบัดไปเลยกูเกลียด เลย กูเกลียด เลย

จังนะค่ะก็คือเป็นหนึ่งคน

ใจในตัวลุงพลอืมเออทีนี้

มาบ้างเห็นว่าเป็นอดีตสอสอใช่ไหมลุง

แล้วกัน ก็ไม่รู้จัก

จังคือใครครับ ลุงพลไม่รู้จักเหรอไม่
รู้จักครับเขาดังเป็นระดับโอ้ยจะลงสอสออะไรอย่างนี้ด้วยนะครับโอ้ถ้าสอสอ

ไม่ถึงอะครับไม่ไม่รู้จักพี่ลีน่าจังเลยว่า
เขาเป็นมาแกดังมา popular มาขนาดรู้จักไหม เคยได้ยินชื่อไหม ก็ ถ้าถ้า
ถามว่าคุ้นไหมชื่อคุ้นแต่
ไม่รู้ว่าอยู่ใน แกนนำ

แต่นานแล้วแหละชื่อ

ดังมั้ง เนาะรู้รู้รู้
รู้สึกว่าคำพูดอะมันจะ

มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลถ้าเกิดว่า
ไม่ไปพูดให้คนอื่นเขา
ดือดร้อนก็มันก็

เดือดร้อนก็ดูแย่นะ

วันนี้ก็ดูแย่ครับ

ถ้าว่าเป็นคนที่อยู่เกี่ยว

จุดเดิมอะเนอะจริงจริงก็ผมเองก็

ไม่โกรธครับไม่โกรธครับไม่ติดใจ

ก็เฉยนะไม่ได้โกรธแกใช่แต่ว่า
ถ้าไลฟ์สดก็น่าจะ

กว่านี้หน่อยนึงอะนะใช่ก็ว่า

ไรก็ ใช่ ทุกคนมีสิทธิ์

เราก็มีชอบไม่ชอบอะนะเราก็

พูดให้เราเพราะฉะนั้นเราก็ถือ

ก็แค่นั้นเอง อ่าไม่รู้
ว่าคุณลีน่าจังได้ดูคำ

ฮะของอย่างนี้มันก็นานาจิตตังค์นะ